ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มตีแสกหน้ากันต้องบอกก่อนว่าเสื้อตัวนี้เรายังแจกอยู่ถึงวันที่ หก ตุลาคม
มนี้นะคะ เพราะฉะนั้นส่งไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นประเด็นต่างๆ เกี่ยวกับ
ด็นข่าวแล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กตีแสกหน้ามาด้วย ข้อความใครถูกใจทีมงาน
ก็จะได้เสื้อที่ระลึกแบบนี้ไปนะคะ
เราแจกกันวันละสามรางวัล

จะได้รุ้นรับเสื้อแบบนี้คนอยากได้เยอะนะคุณชุวิต

เฟี้ยวเนอะ คุณรู้ไหมภาษาคำว่าเฟี้ยวนะ

แม่ลูกที่เขาด่าตำรวจอั นนั้นเฟี้ยวเหรอ?

จะมาเดี่ยวกันไหม

เดี๋ยวตบให้ดาวหลุดเลย
เอออันนี้อันนี้ได้ยินอยู่ได้ คืออย่างนี้ภาษาเนี้ย

คนที่อยู่ในคุกก็จะพูดภาษาพวกนี้

คือตามคลิปข่าวเนี่ย
ในโลกออนไลน์เนี่ยก็โอ้โหเมื่อวานนี้เนี่ย

ก็คือแม่ลูกคนนี้เขาขายของนะ
ตัวลูกขี่มอเตอร์ไซค์แถวพระราม๔
โดนตำรวจจราจรสนทุ่งมหาเมฆ
จับเพราะหนึ่งไม่มีป้ายทะเบียน

ไม่มีใบขับขี่อีก ไม่มีใบขับขี่อีก
ตำรวจจับก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันต่อมา
หนุ่มลายนี้ก็คืออายุประมาณ๑๙
ก็ไปตามแม่มาสองคนก็ลุมด่า
ตำรวจตำรวจก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ถ่ายคลิปอย่างเดียว
เรื่องทำนองนี้ก็เป็นการเรียกว่าอะไรนะ
ดูหมินดูหมินเจ้าพนักงานเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่
คือด่าแรงแบบ โอ้โห
มีอะไรนะโอ้โหลอยไปหมดเยอะแยะไปหมด

คือไม่รู้จะพูดยังไงคือมันหยาบมาก

ก็มีบางสถานีบางช่องเนี่ยเขาก็เอาแม่ลูกนี้ไปออก
ผมนี่ก็อยากจะเอาตำรวจ มาออกใช่ไหม

คือประเด็นเนี่ยอันนี้คุณผู้ชมอาจจะพอเห็นคลิปนี้กันแล้วนะคะ

แต่มันมีประเด็นคือพ่อของเด็กคนนี้

แปลว่าคนที่เอามาโพสต์ก็น่าจะเป็นตำรวจใช่ไหม

เหมือนกับว่าเอาคลิปนี้ไปเผยแพร่ในโลกออนไลน

ในเรื่องของคดีความเรื่องดูหมินเจ้าพนักงานอะไรแบบนี้

การที่จะไปฟ้องหมินประมาทได้เนี่ย
กรณีนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นประโยชน์กับสาธารณะนะ
เหตุที่เป็นประโยชน์ก็เพราะว่าการด่าตำรวจในขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
มีสู้กันถึงดีกานะครับ

มันน่าจะจบที่แบบชั้นต้นเลยไหม

มีข้อดีกาที่ระบุไว้นะฮะ
การดูหมินก็คือการดูถูกเหยียดหยาม
สบประมาทด่าตำรวจว่าไอ้สัตว์เข้าข่ายเป็นการดูหมิน
เจ้าพนักงานซึ่งกระทำตามหน้าที่แล้วแสดงกริยาท้าชก

ดีการเนี่ยคุณมิ้นรู้ไหมปีอะไร?

สองพันห้าร้อยหกสิบ ดีกานี้ หกสิบ ปีที่แล้ว

ใครใครก็ผิดทำไมมาว่าผม

อย่างคุณจะเอาผมคุณถอดเครื่องแบบมาชกกับผมตัวต่อตัวดีกว่า

ยังไม่ได้พูดเอ่ยประสัพพนามว่าอย่างอื่นนะ
พูดคำว่าผมคุณถอดเครื่องแบบมาชกกับผมตัวต่อตัวดีกว่า
กริยาและถ้อยคำท้าทายเช่นนี้เป็นการดูถูกดูหมิ่นเจ้าพนักงาน

บอกว่าใครไปเอาคลิปนี้ไปว่างั้นงี้
จะไปฟ้องตำรวจใช่ไหมที่เอามา

คือเรื่องนี้มันเป็นการดูหมินเจ้าพนักงาน
หลายครั้งหลายคาที่เราทำแล้วเราก็บอกว่าเอ๊ะทำไมคนนั้นมาจับแต่ผมอะ
นี่คือประโยคที่แม่พูดในคลิปเลยบอกว่า
มันไม่ใช่แค่รถของเขาไม่ใช่รถของลูกเขาเดียว
คนอื่นเขาก็ทำกันเยอะแยะเนี่ยประโยคยอดฮิตเลยคุณชุวิต ก็คือ
ก็คือคนอื่นเนี่ยเขาไม่สวมหมวกกันน็อกนะเขาไม่มีป้ายทะเบียนไหม
ไม่มีนะเออใช่ส่วนมากก็มีป้ายทะเบียนกันหมด
ท่านผู้ชมครับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยใจกลางถนนเนี่ย
ถนนพระรามสี่ไม่มีป้ายทะเบียน

ตำรวจก็บอกว่านี่แรกก็จะไม่จับหรอกนะ
แต่เห็นว่าไม่มีป้ายทะเบียน
คือคันอื่นเขามีป้ายทะเบียนหมดไอ้คันนี้มัน ครบเลย คือ เออ
สวมหมวกกันน็อกไม่มีป้ายทะเบียน
พอตรวจก็บอกว่าไม่มีใบขับขี่อีก
เถียงกันไปเถียงกันมาบอกว่าอะไร
มาผลักแม่ ใช่ไหม
ผมดูแล้วก็ยังไม่มีนะถ้านี้มี ผักเนี่ย ยังไม่ เห็น
ป่านี้แม่คงด่ากราดไม่เหลือแล้ว

คือแม่เขาจะขายของอย่างเดียวเป็นแม่ค้าขายข้าวแกง
คือเราก็เข้าใจหัวอกคนค้าขายแบบหาเช้ากินค่ำนะคุณชูวิทย์นะ
ทีนี้เขาบอกว่าสำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุล
ในกรณีอย่างนี้แม่ลูกเนี่ยน่าจะห้ามลูก
ในความเห็นผมนะไม่ได้ห้ามลูก
เพราะว่าอย่างไรอย่างไรเสียเนี่ยการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
เราในฐานประชาชนก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาปฏิบัติหน้าที่เป็นตำรวจจราจร นะฮะอืม
วันนี้ขึ้นศาลคือเร็วด้วยนะเพราะเป็นสารแขวง
เช่นเดียวกับเมาแล้วขับแล้วครับส่งเร็วเลยครับ
ขึ้นสารแขวงพระนครใต้ตัดสิน จำคุกนะฮะ

จำคุกทั้งแม่หนึ่งเดือนลูกหนึ่งเดือน

ใช่ค่ะ เก้าพันสองร้อย บาท
ลูกโดนปรับ เก้าพันสองร้อย แม่โดนปรับ ห้าพัน
โดนปรับหมดนะฮะเพราะเป็นกฎหมายจราจร
พ่วงด้วยการดูหมินเจ้าพนักงาน

ลูกรู้สึกว่าจะโดนข้อหาทำร้ายเจ้าพนักงานด้วย
ก็คือการคือการถุยน้ำลาย
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับการถุยน้ำลายเนี่ย
ถามว่าเป็นการทำร้ายไหมทำร้ายครับเป็นทำร้ายทำร้ายจิตใจครับ
ก็เป็นการทำร้ายจิตใจคือการทำร้ายเนี่ยไม่ได้ทำร้ายแต่ร่างกายอย่างเดียว
ทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจเช่นดูหมินเหยียดหยามไอ้นี่มันลูก
อย่างนั้นจุด นะฮะ มีอยู่หนึ่งคำ
หรือการถุยน้ำลายใส่นะครับซึ่งในคลิปก็มีปรากฏอยู่ทีนี้ผู้กำกับเนี่ย
ที่เป็นผู้กำกับ สน สนทุ่งมหาเมฆนะครับ
สอนอทุ่งมหาเมฆนะฮะผู้กำกับท่านก็บอกว่าโอ้โหงี้ไม่ไหวคือพันตำรวจเอกอัครวุฒินะครับ
ท่านบอกว่าจริงแล้วไม่น่ามีเรื่องใหญ่ลุกลามไปขนาดนี้เพราะความโมโหจนทำให้บานปลาย
ประกอบกับไม่เข้าใจกระบวนการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เมื่อสอบปากคำเมื่อวานเนี่ยนะก็ปล่อยตัวชั่วคราวไม่ต้องประกันเพราะผู้ต้องหาเดินทางมามอบตัวด้วยตัวเองวันนี้ขึ้นศาลศาลลงเลยครับ
ฐานนะครับวันนี้ไม่มีกล้องตำรวจจราจรเดี๋ยวนี้มีกล้องอยู่ติดอยู่ตรงนี้

บันทึกไว้ในกรณีที่คุณทำผิดกฎจราจร

ไม่ได้พูดอย่างนั้นไม่ได้ทำอย่างนี้นะ
มาผลักแม่เขาก่อนนะเดี๋ยวเหนียวเลยจนอารมณ์ขึ้น
สารก็บอกด้วยนะฮะอย่างนี้ครับเขาบอกว่า
นายจำเลยทั้งสองเนี่ยกระทำผิดตามฟ้องจริง
พิพากษาว่านายอายุสิบเก้าวัยรุ่นคนนี้
รู้ผิดชอบแล้วจึงไม่ลดให้ฮะ
เพราะขณะกระทำความผิดจำเลยอายุ สิบเก้า
สารบอกรู้ผิดชอบแล้วนะครับ
จึงไม่ลดมาตราส่วนโทษของการกระทำของจำเลย
เป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงผิดไป
จำเลยให้การรับสารภาพนะฮะก็ลด
ส่วนการปรับป้ายทะเบียน หนึ่งพัน ไม่มีใบอนุญาต ห้าร้อย

ดูหมินเจ้าพนักงานจำคุกหนึ่งเดือนปรับอีก ห้าพัน บาท
ท่านผู้ชมครับทางเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยผมก็เห็นใจนะ
ผมถึงบอกว่าน่าจะเอาเจ้าหน้าที่เพราะมีความใจเย็นมากนะ
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ยพยานอยู่เต็มเลยผมทำอะไรหรือยัง นะแล้วโดน

คือจังหวะที่มิ้นดูคลิปแล้วเห็นจังหวะถุยน้ำลายมิ้นยังตกใจเลยอะ

วัยรุ่นคนนี้ ไม่ได้ไม่ถูกจับเรื่องไม่ใส่หมวกครั้งแรกก็หลายครั้งแล้ว มันก็โดนเลยโดน ครับ หลายครั้งแล้ว ก็เลยหาว่าเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่า
เนี่ยจะมาเอาเรื่องอะไรติดใจอะไรหรือเปล่า

ก็จับมือใครดมไม่ได้มันไม่มีป้ายทะเบียน
อุทาหรณ์นะใจเย็นไว้หน่อย
นะครับเพราะผมหลังนี่ผมเริ่มเห็นหลายคนนะครับ
บางคนเมาบ้างโดนตำรวจเรียกด่าตำรวจ
โดนข้อหาดูหมินนี่แม่
ถ้ามันโดนดีนะว่าสารภาพ

แต่ถ้าเกิดโดนไปอีกครั้งหนึ่งนี่ผมว่า

เดือนหนึ่งในคุกนี้เฟี้ยวเลยนะครับ
คำว่าเฟี้ยวเลยเนี่ยมันภาษาในคุกนะครับ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งข่าวใหญ่
สำหรับกรณีดาราที่ถูกจับ
พร้อมกับของกลางยาเสพติด

พลตำรวจตีสุรเชษฐ์หักพานครับ

บอกว่าวางแผนสืบมาตั้งนานแล้วเนี่ย
จะดูซิว่าเครือข่ายพวกดารานะครับนางแบบ
ท้ายสุดก็ไปติดตามนายคนนี้นะฮะ
ในคนนี้คือในเบ้นใช่ไหม

ปรากฏว่าในเบ้นเป็นผู้จัดการ
ไม่ใช่ครับเป็นคนล่อซื้อในเบ้น
ในเบ้นนี่พูดง่ายพวกผู้เสพลายย่อย

ก็จะถามเพื่อขยายผล
การขยายผลส่วนหนึ่ง

สารภาพและบอกสิ่งที่เป็นประโยชน์นะฮะ

คือไอ้มาตรานี้เขาเรียกร้อยทับสอง
ทับสองถ้าให้การเป็นประโยชน์นะฮะ
ก็จะได้รับส่วนลด
นายคนนี้ก็ซัดทอดนะฮะบอกว่า
ซื้อมาจากนายนัทเนี่ยนะ
บอกว่าซื้อมาจากผู้จัดการ
ผับแห่งหนึ่งแถวสำโรง

พลตำรวจตีสุรเชษเนี่ยก็ส่งสาย

ก็สอบถามว่าบ้านอยู่ที่ไหน
นายคนนี้คือนายปุณวัฒน์นะครับ
ก็บอกว่าบ้านอยู่ที่สุขาพิบาล๕

ประมาณสักตอนจับกลุ่มประมาณสามสี่ทุ่ม

แล้วก็บอกนะฮะก็พาไปค้นดูที่บ้าน

คือเขาดังจากละครที่เขาจะพูดติดปากว่าแม่มา
แม่มาธิดาวานอนนะคะ ธิดาวานอน

เขาบอกว่าดัง คือเรื่องนี้ดังมากมีสองภาคนะคะแล้วคือคนก็จะติดภาพเขามากเพราะว่าแบบคือเขาเล่นละคร
แม่มาคนก็จะพูดคำนี้กันอยู่ช่วงหนึ่งเลย
ชื่อเอมี่ นะฮะเป็นคนไทยหรือเปล่า เอมี่
เป็นลูกครึ่งค่ะเป็นลูกครึ่ง มีคน

ก็ปรากฏว่าพบเอมี่อยู่ในบ้าน

ผมจะพูดให้ฟังว่าเมื่อเข้าไปแล้ว

พบอะไรครับพบยาไอพบ

ถามว่า เจ็ดสิบ กรัมเยอะไหม

กฎหมายพระราชบัญญัติยาเสพติด

ฉบับใหม่ที่ใช้มาเมื่อวันที่๑๕

คือฉบับที่หกนะครับ
กฎหมายยาเสพติดของเรามีหลายฉบับ

ปีถ้าผมจำได้ก็คือสองห้าสี่

เขาบอกว่ายาบ้าเนี่ยสิบห้าเมตร

ก็จะถือว่าครอบครองเพื่อเสพ

คนที่สูบบุหรี่คนที่จะเสพก็พ
บุหรี่เนี่ยก็คงจะพกไว้พอสมควรในกระเป๋า

ถ้าพกอย่างนั้นก็แสดงว่าขายไง

เอาสิบห้าเมตรเป็นเกณฑ์
ยาบ้านะนี่พูดถึงยาบ้า ถ้าสิบห้าเม็ดพอดีเป๊ะยังเสพยังเพื่อเสพอยู่ ยังครอบครองเพื่อเสพได้

ถ้าเขาไม่ได้ล่อซื้อนะถ้าตำรวจล่อซื้อแล้วคุณมีห้าเม็ดล่อซื้อคุณ
ก็โดนข้อหาครอบครองเพื่อจำหน่าย
แต่นี่ไม่ได้ล่อซื้อหมายความว่าไปเจอด่าน

ผมครอบครองไว้เพื่อเสพ

ก็จะจับแล้วเข้าไปเข้าไป

รู้สึกว่าจะใช้เวลา สี่สิบห้า วัน

ก็เกินสิบห้าเมตรคือยาบ้า
ทีนี้กฎหมายใหม่ก็ยังบอกไว้อีกครับ
คือในกฎหมายเก่าเนี่ยจะเกินสิบห้าเมตรเนี่ยครับ
เป็นอันว่าคุณจำหน่ายเลยคือมันต่างกันแค่เม็ดเดียว

กฎหมายใหม่ของพรบกฎหมายยาเสพติด

ถ้าเกินสิบห้าเมตรเนี่ยกฎหมายก็สันนิษฐาน

ยกเว้นว่าคุณจะมีข้อต่อสู้

ข้อต่อสู้ของคุณก็คงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังต่อไป

ค้นเจออะไรยาอี
ไอซ์เจ็ดสิบกรัมนะฮะทีนี้

ก็ถือว่าเยอะนะฮะ

เขาบอกว่าถ้าเกิน

เหมือนกับสิบห้าเมตรนะครับ
มิลลิกรัมนะก็คือ ศูนย์จุดสาม
กรัมถูกไหมคะ ศูนย์จุดสามร้อย
ใช่ ศูนย์จุดสามร้อย ศูนย์จุดสามกรัม

นะฮะแต่อันนี้

เกินมาเยอะ คือหน่วยคนละหน่วยกันเอาอย่างนี้ดีกว่า

ก็ต้องไปดูอีกครับทีนี้เขาดูความบริสุทธิ์

ยาไอเนี่ยมันเหมือนกับหัวเชื้อแหละครับ
เขาบอกว่าไอซ์เนี่ยบริสุทธิ์กว่ายาบ้า

ก็ต้องดูโรงงานอีกโรงงานนั้น
ผลิตอาจจะผสมแป้งเยอะนะ
ผสมแป้งเยอะยามันน้อย

มันเป็นยาเสพติดที่เป็นหัวก็ค่อนข้าง

จุดสามเจ็ดห้า ถึง

คือตรงนี้ก็จะดูว่าโทษหนักเบา

ถ้าสารบริสุทธิ์เกิน

โดนตลอดชีวิตกับประหารชีวิต

ก็หมายความสารบริสุทธิ์มันเยอะนะครับ
ความรุนแรงมันเยอะนะครับ

จุดสามเจ็ดห้า กรัมจนถึง

ว่า สี่ ปีถึงตลอดชีวิต
นะฮะถ้ายี่สิบกรัม
ขึ้นไปโดนตลอดชีวิตถึงประหารชีวิต

เอมมี่เนี่ยเป็นดาราใช่ไหม

ตำรวจก็คงจะไปเอามือถือ

หรือแค่เสพอย่างเดียวแล้วแบบนี้คือเขาจะสันนิษฐานกันยังไง พิสูจน์ได้ครับทางกฎหมายจะพิสูจน์อย่างนี้
ครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตรงนี้คือไฮไลท์
ท่านผู้ชมครับรายการเราเนี่ยก็ต้อง
ให้เป็นความรู้นะฮะ ก็มักจะบอกอย่างนี้แหละครับผู้หญิงก็จะบอกโอ้ยเสพอย่างเดียว ไม่ได้ซื้อ เลย เอามาจากเพื่อนเพื่อนเอาให้เสพ ซื้อไม่ได้ซื้อนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องขายเนี่ย ไม่รู้ นะ แฟนก็ทำ แฟนก็ปกป้องผู้หญิงถูกไหมครับโอ้ยผม ทำคนเดียว อืม ไม่เกี่ยวไม่ยุ่งไม่รู้เรื่อง เออ เออ อืม เออ อา
แต่ถ้าพูดได้อย่างนั้นนะฮะก็ต้องดูอีกครับว่ากระบวนการสอบสวนเนี่ย
ดูซิว่าจับเห็นของที่ไหนในบ้านถ้าตั้งไว้กลางบ้านอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่มีกิโลกลางบ้านเลยยาเสพติดก็อยู่ให้เห็น
อยู่บ้านเดียวกันจะไม่รู้ แล้วอยู่บ้านเดียวกันเป็นแฟนกัน
นอนอีกคนนึงเสพแล้วก็ส่วนมากก็เสพด้วยจำหน่ายด้วย
แล้วก็เห็นอยู่ชัดข้อที่สองการต่อสู้ก็ดูพฤติกรรมของเอมมี่อีกแล้วครับ
พฤติกรรมทำงานอะไรมีเงินหรือเปล่าใช่ไหมตกงานไม่มีเงิน

เขาบอกว่าอันนี้คำให้การเอมมี่เอมมี่บอกว่าเครียด
เพราะว่าหลังในงานในวงการบันเทิงมีน้อย ก็เลยหันมาเสพ
แต่ราคาที่เขาบอกว่าเขาซื้อมาเนี่ยมันก็ไม่น้อยเลยค่ะ
ก็คือซื้อมาขีดละสี่หมื่น สี่หมื่นเอาไปขายแบ่งขายเนี่ย สี่หมื่นบาท
ก็พูดง่ายไปใส่ซองก็พบซองแล้วครับ
ซองแล้วก็มีกิโลแหม่คนเสพเนี่ยคุณคุณมิ้นคิดว่าจะมีกิโลชั่งไหม
คือมินไม่รู้ว่าเขาจะต้องมีการชั่งปริมาณไหมในการเสพแต่ละครั้ง
ว่าเออมันห้ามเกินเท่านี้หรือคืนนี้มิ้นไม่รู้ไงก็เลย
คือช่างใช่ไหมว่าจะวันนี้จะเสพเท่าไหร่เลยเอาไปกิโลชั่งไว้
คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดกลัวว่าจะเสพเกินขนาดอาจจะเสียชีวิตอะไรอย่างนี้เลยต้องชั่งหรือเปล่า ครับ
ก็คือมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับการมีตาชั่งนี่ก็แน่นอนแล้วครับว่าจะเอาไว้จำหน่าย
ซึ่งผู้ชายเนี่ยก็รับล่ะครับว่าเสพด้วยแล้วก็จำหน่ายด้วย
แต่ผู้หญิงก็คือเอ มี่ ก็ปฏิเสธบอกว่าเสพอย่างเดียวไม่ได้จำหน่าย เอ มี่
เพราะโทษมันต่างกันเลยครับเพราะถ้าเป็นการเสพเนี่ยเพื่อครอบครองเพื่อเสพเนี่ย
ก็อาจจะโดนไปบำบัด สี่สิบห้า วันก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับ
แต่ถ้าครอบครองเพื่อจำหน่ายซึ่งลักษณะเจ็ดสิบกรัมเนี่ยเป็นยังไงคุณมิ้นมันเยอะ มันเยอะ
ปริมาณมันเยอะเจ็ดสิบกรัมบวกกับอีกสิบหกเมตร
ก็ต้องไปหาดูว่าสารเนี่ยเมดแอมเฟตามีนก็คือมีความบริสุทธิ์แค่ไหน
เพราะการลงของศาลจะยึดเอาตามความบริสุทธิ์ของศาล
ซึ่งถ้าเกิดเป็นไอซ์เนี่ยก็แน่นอนล่ะครับว่าเป็นหัว
หัวเชื้อที่เอาไปทำยาบ้าก็ต้องมีความบริสุทธิ์สูง
ซึ่งเป็นที่นิยมกันในหมู่วัยรุ่นหรือคนมีสตางค์หรือพวกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการบันเทิงนะฮะ
ทีนี้ข้อต่อสู้เอมี่ก็อาจจะบอกว่าอุ้ยไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวเรื่องยาเลยนะ
ก็นี่แหละเป็นครั้งแรกเพิ่งเสพครั้งแรกเนี่ยนะ
ถามว่าเคยเอาไปขายใครไม่เคยก็เห็นไหมครับ
กฎหมายเนี่ยดูว่าผู้เสพผู้ครอบครองเพื่อเสพกับผู้ครอบครองเพื่อจำหน่ายเนี่ยต่างกัน นะ อืม
ในกรณีในอดีตเนี่ยที่ใช้กฎหมายเก่าเนี่ยเราพบนะฮะ
ว่าคนบางคนเนี่ยพกยามาแค่ยาบ้าในครึ่งเม็ด
หรือเม็ดหรือสองเม็ดติดคุกสามสิบปีนะครับ
เพราะว่าเป็นการนำเข้าหรือส่งออกในกฎหมายยาเสพติดฉบับเก่าเนี่ย
ลงโทษหนักครับถึงตลอดชีวิต
แค่เม็ดเดียวนะครับคือบางคนเนี่ยอาจจะไปประเทศเพื่อนบ้านนะฮะ
แล้วไปส่งไปเสพมาแล้วก็พกกลับมาครึ่งเม็ด

เป็นการนำเข้านะครับในกรณีเราเคยพบดาราที่ไปเสพที่เวียดนาม
เสร็จแล้วก็พกติดมานะครับคือพูดง่ายว่าจะมีเจตนาหรือไม่มีเจตนาก็คงไม่ทราบ
แต่พกเข้ามาและตรวจค้นเจอในระหว่างที่บินเข้าที่สนามบินตมสุวรรณภูมิ ดอนเมือง
หรือว่าหนองคายนะแม่สายเมื่อตรวจพบเจออย่างนี้ กลายเป็นโทษหนัก
โดยปัจจุบันก็จะดูปริมาณครับในกฎหมายใหม่
ปริมาณเยอะไม่เยอะและก็สามารถจะสันนิษฐานได้ว่า

มาจำหน่ายแต่ถ้าน้อยก็ถือว่าจะเป็นผู้เสพ

การต่อสู้ก็คงจะลำบากเพราะว่าอยู่บ้านเดียวกัน
ทำงานเป็นสามีนอนด้วยกัน
บ้างว่าผัวขายแฟนขายหนูไม่รู้เรื่อง
หนูเสพอย่างเดียวหนูไม่รู้แต่มีกิโลอยู่
แต่มีซองแบ่งขายอยู่
พฤติกรรมอาชีพอะไรประกอบอาชีพอะไรมีรายได้เท่าไหร่
ถ้าสมมุติว่าเขาเห็นว่าคุณขับรถเฟอร์ลาลี่

ก็อาจจะมองได้ว่าคุณมีสตางค์คุณซื้อไว้
เผื่อไว้ผมไม่อยากจะต้องไปซื้อบ่อย

มีครับคือกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่เนี่ย
ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ
ดีกว่าในฉบับเก่าซึ่งเป็นฉบับเรียกว่าปรับปรุงแล้ว

คือทุกวันนี้ในคุกเนี่ย
เต็มไปด้วยนักโทษที่คดียาเสพติดโดยทั้งสิ้นครับ
ร้อยละแปดสิบนะคะจนที่เขาบอกว่านักโทษล้นคุกนี่แหละ

คุณชุวิตก็เคยแจกแจงให้ดูแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้เตือนไว้เรื่องยาเสพติด
แล้วก็พูดกันหลายครั้งหลายคราแล้วแต่ก็นี่เป็นอีกหนึ่งกรณีตัวอย่างที่ให้เห็นว่า
ตำรวจเขาเอาจริงนะคะแล้วก็ยาเสพติดมีไว้ครอบครอง
ด้วยจำหน่ายจะด้วยเสพหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้น
เดี๋ยวเราพักกันอีกครู่นึงคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาตีแสกหน้ากันต่อค่ะ
เดี๋ยวนี้ผมต้องบอกคุณมิ้นบอกท่านผู้ชมซะก่อนนะครับว่ายาเสพติดเนี่ย มันแพร่ไปทั่ว นะครับ
ตำรวจเนี่ยปปส จับ ทีนึงเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ใช่หมื่นเม็ดนะไม่ใช่แสนเม็ดนะ
เป็นล้านการจับแต่ละครั้งเนี่ยล่าสุดเมื่อจับไปก็ห้าล้านเมตรหกล้านเมตร
โดยเฉพาะปีนี้นะครับ วัดจากเขาบอกว่าจากตุลาปีงบประมาณนะครับ
ปีนึงเนี่ย ปีนี้นะปีหกสิบเนี่ยนะ จะปาเข้าไปสองร้อยล้านเม็ดอยู่แล้วนะยาบ้า
ยาไอในสี่ห้าพันกิโลนะคือจับกันได้อย่างมหาศาล
ซึ่งผมก็บอกแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นทางผ่านด้วย
ปริมาณการเสพยาบ้าของต่างประเทศเริ่มนิยม
เหตุผลเพราะอะไรครับคุณมิ้นครับ
มันถูกฮะจากยาบ้าเนี่ย
ยาบ้าเนี่ยมันมีราคาถูกนะครับ

มันเป็นหัวที่เอาไปผสมในการทำยาบ้า
ยาบ้าต่างที่มาจากโรงงานที่ผมบอกว่าว้าแดง

ก็มีหลายโรงงานมีหลายเกรด
เกรดก็คุณภาพดีผสมแป้งน้อยหน่อยสารบริสุทธิ์เยอะก็เป็นที่นิยม

ประเทศไทยจึงพบว่ามีการขนเอามาและก็ไปทางภาคใต้
ยังพบมากเลยครับที่วันก่อนเมื่อกี่อาทิตย์ก่อน
ที่ผู้หญิงหน้าตาดีที่ไปมือขับรถมาได้สองหมื่นคัน
จะขับลงไปใต้ให้นะฮะพอลงไปใต้ก็ทะลุเข้าไป
มาเลเซียไปอินโดแล้วก็กระจายไปออสเตรเลียไปยุโรปนะหันไปทางนู้น
โดยปัจจุบันเนี่ยเลยมีการจับยาบ้าเนี่ยเป็นปริมาณมาก
เพราะว่ามันไม่ใช่เสพเฉพาะภายในประเทศไทยเท่านั้น
เสพต่างประเทศด้วยในกรณีนี้ผมอยากจะบอกว่า
การกระทำความผิดครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ครอบครองเพื่อเสพครอบครองเพื่อจำหน่าย
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนน้อยหรือมากอย่างเดียว
แต่ขึ้นอยู่พฤติการหรือข้อเท็จจริงด้วยยกตัวอย่างของเอมมี่
มี่เนี่ยเขาบอกว่าครอบครองเพื่อเสพ
การเสพอย่างเดียวเนี่ยแน่นอนครับไม่จำหน่ายเนี่ยมันโทษมันก็แทบจะน้อย
เพราะว่าเขาถือว่าผู้เสพคือผู้ป่วยต้องไปบำบัด
แต่ถ้าเป็นการจำหน่ายเนี่ยจะดูยังไงล่ะครับ
ตรงนี้มันมันใกล้กันมากมันเป็นเส้นบางเลย
เพราะผู้เสพเนี่ยก็ส่วนมากก็จะจำหน่ายด้วย
ถ้ากรณีล่อซื้อล่ะคุณมิ้นคุณมีสิบห้าเมตรใช่ไหม
ถ้าห้าเม็ดล่อซื้อก็โดนเหมือนกันล่ะครับ ว่าจำหน่าย เป็นการจำหน่ายมันคือการขายแล้ว
ครับเพราะว่าถ้าเขาล่อซื้อได้แต่บางครั้งเนี่ยอย่างเอมมี่เนี่ย
ก็อาจจะปฏิเสธนะบอกว่าฉันไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยการซื้อเนี่ย
ส่วนมากก็แฟนไม่เกี่ยวข้องฉันไม่รู้ไม่เห็น
ส่วนมากจะเป็นสูตรอย่างนี้ครับคือผู้ชายจะรับแทน
ผู้หญิงก็จะบอกว่าเสพอย่างเดียวนะฮะเพราะในกรณีนี้
พอเสพอย่างเดียวมันออกมาแป๊บเดียวสี่สิบห้าวันเอง
แต่แต่นะต้องดูบันทึกการจับกลุ่มด้วย
เมื่อเข้าไปตรวจแล้วโอ้โหไปเจอตาชั่งอยู่กลางบ้าน
เจอถุงแบ่งนะเออถ้าตาชั่งเอาไปไม่มีตาชั่ง
ยาเนี่ยทางสามีก็เอาไปเก็บเอาไปซ่อนไว้ไม่ให้ภรรยารู้

แล้วก็ดูพฤติกรรมของแฟน

มีงานทำไหมไม่มีงานทำก็คงจะมี
ดูซิโทรศัพท์หาใครไลน์กันเป็นยังไงเพราะเดี๋ยวนี้

โทรศัพท์นี้แทบจะติดมือดังนั้นดูพฤติกรรมอีก
โทรศัพท์หาใครขยายผลอีกไปขายให้ใคร
ดาราคนไหนคนไหนรับซื้อคนไหนขาย
โอ้โหยาวฮะงานนี้

ยึดทรัพย์อีกเพราะว่าทางตำรวจเนี่ย
ท่านผู้การโจ๊กใช่ไหมท่านก็ต้องตั้งข้อหาไว้ก่อน
ร่วมกันครอบครองยาเสพติด
ที่กฎหมายไม่ได้อนุญาตไว้เพื่อจำหน่าย

ส่วนสามีตัวผู้ชายเนี่ยเขารับแล้วว่า จำหน่ายนะครับ ใช่

เดี๋ยวผมคำนวณให้เลยไหม คำนวณได้เลยครับ คำนวณได้เลยก็เจ็ดสิบ จำหน่ายคำนวณได้เลยเหรอ
กรัมใช่ไหมเขาก็ต้องส่งไปดูสารบริสุทธิ์ก่อน
บริสุทธิ์ของไอซ์เนี่ยก็ส่วนมากมันจะแทบจะ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับบริสุทธิ์
เขาก็จะเอามาตรฐานนี้เขาก็เอาน้ำหนักนะครับ
ก็คือเอา เจ็ดสิบ กรัม คูณด้วย
คูณแล้วก็ได้ สิบเจ็ดจุดสามหก กรัม ก็เท่ากับว่าเกือบจะโดนที่บอกไง
ถ้าไม่เกินถ้าเกินยี่สิบกรัมโดนอะไรฮะ

ถ้าไม่เกินยี่สิบกรัม สี่ปีถึงตลอดชีวิต
ตรงนี้ สิบเจ็ดจุดสามหก ก็ผมว่านะต้องมี ยี่สิบ ปี เกือบ

รับแล้วก็เหลือสิบ รับก็เหลือสิบ
เข้าไปในคุกเกินแปดปี

เพราะโทษเกินแปดปีคำนวณให้อีก

ได้ครับแต่เขาจะเว้นไปครั้งหนึ่ง

ติดคุกเข้าไปยาเสพติดให้ครับ
แต่สองกรณีที่ไม่ให้ก็คือ

ส่วนในกรณีถ้าเกิดยาเสพติดไม่ให้

เพราะว่าในคุกนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคดียาเสพติด

ดังนั้นถ้าสูตรที่คิด

ทางศาลเขาจะมีตารางลงโทษหนักเบาขึ้นอยู่กับสารบริสุทธิ์ครับ
ดังนั้นไม่ได้วัดอย่างที่บอกไม่ได้ขึ้นอยู่กับการปริมาณอย่างเดียว
ปริมาณยาบ้ามาแล้วไปดูสารบริสุทธิ์
ปรากฏว่ามันไม่มีสารบริสุทธิ์เยอะเท่าไหร่
ก็แสดงว่ามันอาจจะความรุนแรงน้อยลง
นะครับกฎหมายใหม่ก็จะลงโทษตาม สารบริสุทธิ์ของยาเสพติดแต่ละชนิดนะครับ
ก็ต้องก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าแนวทางการต่อสู้จะเป็นยังไง
แต่ก็คือหลายคนก็คล่องใจนะว่าเอมมี่เองเพิ่งจะได้รางวัลไปเอง
กับรางวัลอภิชาตบุตรอภิชาตบุตรคุณชุวิตจำได้ไหมจำเก่งเกียร์อาได้ไหมคะ?
ที่เก่งเก่งได้เนี่ยนะอภิชาตบุตรเนี่ยนะ

รางวัลอะไรนี่ใครแจกเนี่ย
แต่รางวัลอภิชาติบุตรเนี่ยแสดงว่าเป็นบุตรที่ดีกว่าพ่อแม่อีกนะ

ใช่ไหมอภิชาติบุตรเนี่ยต้องให้รู้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
คือบุตรเนี่ยจะมีหลายประเภท
อภิชาติบุตรเนี่ยก็แสดงว่าบุตรนี้ดีกว่าพ่อแม่

พูดง่ายก็จะเหนือกว่าด้วยความดีสิครับไม่ใช่เหนือด้วยความชั่ว

ลูกมาแล้วดีกว่านี่น่าภูมิใจนะครับ
แต่ถ้าเลี้ยงลูกมาแล้วแล้วมันเป็นอย่างนี้มันก็น่าเสียใจเหมือนกัน
ความผิดพลาดจากการไม่มีงาน
จากความผิดพลาดจากการที่ว่าเออหางานทำไม่ได้ก็เลยกุ้มใจเครียดเสพยา
ลักษณะนี้ท่านผู้ชมครับความใกล้ชิดนี่สำคัญ
บางทีเราไม่ได้ดูไม่ได้รู้นะฮะ
เช่าบ้านอยู่เนี่ยไม่รู้ซื้อหรือเช่า
เอมมี่เนี่ยก็จะได้โดนตามมายึดก่อนอีก
ทางปปศก็ต้องตามมายึดอายัดทรัพย์อีกครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นการร่วมกันครอบครองเพื่อจำหน่ายนะครับ

ท้ายสุดนี่ถึงบอกเลยครับว่าต้องต่อสู้คดีอีก
ถ้าเกิดแพ้เป็นการจำหน่าย
เรียบร้อยโดนยึดทรัพย์อีกมีทรัพย์สินเท่าไห
หนักเข้าไปไงผมต้องบอกว่าการเสพเนี่ยต้องระมัดระวัง
เพราะการเสพด้วยแล้วก็ไปทิ้งไว้แล้วก็ไปครอบครอง
รอบครองไว้แล้วก็กฎหมายบอกว่าถ้ามีเยอะเกินสิบห้าเมตร
หรือเกินสามร้อยมิลลิกรัมถือว่าเป็นการสันนิษฐานไว้
ว่าเป็นการจำหน่ายก็ต้องไปหาข้อต่อสู้
ผมไม่ใช่ว่าจะไปจำหน่ายหรอกผมมีเยอะไว้เนี่ยผมมีเงิน
ผมก็เลยซื้อเอามาไว้เผื่อไว้เยอะไว้หน่อยแต่ผมไม่ได้ขายใคร

ในกระบวนการต่อสู้ทางศาลอีกว่า
ไอ้ที่ครอบครองไว้เยอะเกินกว่า สิบห้า เม็ดหรือ สามร้อย มิลลิกรัมเนี่ย

คุณผู้ชมเคสที่เรายกมาทั้งสองกรณี
ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ไปการดูหมินเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หรือว่าเรื่องของเสพยาเนี่ยเป็นเคสตัวอย่างทั้งคู่
คือมันใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการไม่ได้แล้วนะคะ
รายการเราสิ่งที่นำเสนอคือเราต้องการให้เห็นแล้วก็ให้เข้าใจว่า

เราไม่ได้เอามาบอกว่าทำยังไงถึงจะเลี่ยงได้
ไม่ได้คำนวณจำนวนปีที่ต้องอยู่ในคุกให้ฟัง
เพื่อที่ทำยังไงจะได้ติดน้อยที่สุดหรืออะไรแบบนั้น
เรากำลังบอกว่าสิ่งที่เห็นเหล่านี้ทั้งสองเรื่องนี้
ไม่ว่าจะเรื่องเสพยาหรือว่าด่าทอเจ้าหน้าที่
มันทำไม่ได้นะคะแล้วก็ไม่ควรจะทำ
ใจเย็นได้ก็ใจเย็นส่วนเรื่องยาเสพติดเอง
หลายคนอาจจะมองว่าพูดเรื่องยาเสพติดอีกแล้ว

ทุกคนเองก็ยังคงรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกนะ

ก็ยังจับยาบ้าจะเป็นสองร้อยล้านเมตรอยู่แล้ว
อยู่ทุกวันเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งกรณีตัวอย่างว่า
เขาเอาจริงนะคะใครยังชะล่าใจอยู่

ก็ใครจะรู้ความสวยล่ะความซวยมาเยือนเนี่ย

จะนอนอยู่แล้วตำรวจบุกเข้ามา

สุขาพิบาลห้านี่เองหมู่บ้านอยู่ใจกลางเมืองนี่แหละครับ
เพราะฉะนั้นจะพูดว่าประวัติไม่ได้ก็ไม่ได้

ชีวิตก็จะได้ไม่ต้องตกอยู่ในความหวาดระแวงว่า

เตือนกันไว้นะข้อกฎหมายที่รู้ก็จำเป็นต้องรู้

เป็นเคสตัวอย่างให้ศึกษาว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ

เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า